ซิ่งรถไถนาซิ่ง

โอ้โห มันจริง
มันจริงทั้งคนแข่งทั้งคนภาคและกองเชียร์

รถไถนาเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์วาซาน
เป็นการแข่งขันรถไถนาที่ทรงพลังที่สุดค่ะ
แข่งกันที่บริเวณทุ่งนาหน้าสารกลางจังหวัดนครปฐมนะ
งานนี้คุณยุทธนาโพธิวิหกนายอำเภอเมืองนครปฐมพร้อมคณะก็มาร่วมงานเปิดการแข่งขันนี้ด้วย
เป็นการแข่งขันรถไถนาซิ่งประจำปี สองพันห้า
ว่ากันว่าจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วิถีการทำนาของเกษตรกร
การแข่งขันในครั้งนี้นะคะแบ่งเป็นประเภทชาวบ้าน
แล้วก็มีประเภทโอเพ่น ประเภทอู่และประเภทอาวุโส โอเพ่น
หลากหลายแบบ แต่งเป็นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
และมีถ้วยรางวัลแบบยิ่งใหญ่จริงจัง
พอเจ้าภาพนะคะแล้วก็ประธานเปิดงานเรียบร้อยก็เริ่มการแข่งขันกัน
งานนี้มีชาวนาในพื้นที่จังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีนนทบุรีปทุมธานีและพิจิตร
มาร่วมแข่งขันกว่าหกสิบทีม

ก็แข่งกันไปล่ะคุณผู้ชมใครถึงที่หมายก่อนก็เป็นผู้ชนะ
บางคนออกนอกรู่นอกทางไปเลยก็มี

ได้รับถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลเป็นขวัญและกำลังใจในการทำการเกษตรต่อ
ด้วยได้เงินด้วยนะคะ
นุกเท่านั้นทางเกษตรกรพี่เขาได้รู้
จากการได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำการเกษตรแล้วมาดูซิเครื่องยนต์ใคร
งไม่แรงยังไงก็แบ่งปันข้อมูลกันนะแล้วเขาก็ไปทำมาหากินกันต่อไปผมแนะนำอีกนิดนึงได้ไหมนอกจากถ้วยกับเงินรางวัลแล้ว แจกสบู่ให้ด้วยได้ไหม ยังไง
มันเลอะเปลือไปหมดอะเนาะที่บ้านเขามีค่ะคุณ